ตำรวจกองปราบรามก็นำหมายจับเข้าไปควบคุมตัวครูปรีชาและเจ๊บ้าบิน
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็นำตัวเข้ามาสอบสวน
พร้อมกับแจ้งข้อหาที่กองปราบปรามกรุงเทพต่อทันทีนะครับ
ตำรวจกองปราบปรามปิดล้อมสกัดกั้นรถยนต์คันนี้เอาไว้ทันที
เมื่อครูปรีชาไคร่ครวนผู้อ้างเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งมูลค่า สามสิบ ล้านบาท
ก้าวขึ้นรถยนต์คันนี้แทนที่จะเป็นรถของตำรวจกองปราบปราม
ที่จอดรอด้านล่างของอาคารเรียนหลังเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ต้องหา
ซึ่งครูยืนกรานว่าไม่มีการออกหมายจับเป็นเพียงหมายเรียก
และจะไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนจะกลับมาสอนหนังสือในช่วงบ่าย
แม้ว่าก่อนหน้านี้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจกองปราบรามและผู้สื่อข่าว
จะพยายามแจ้งว่าสารอนุมัติหมายจับครูในสามข้อหา
แจ้งความอันเป็นเท็จให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานอันเป็นเท็จ
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และให้การเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาก็ตาม
หลังตำรวจกองปราบปรามแสดงหมายจับและแจ้งข้อกล่าวหา
ครูปรีชายินยอมขึ้นรถของเจ้าหน้าที่แต่โดยดี
ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ตำรวจกองปราบรามอีกชุด

โดยมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุญาตและเป็นสักขีพยาน
เพื่อหาพยานหลักฐานที่ยังคงเหลืออยู่

เป็นจังหวะเดียวกับที่รถของเจ้าหน้าที่ที่มีครูปรีชานั่งอยู่ภายใน
เริ่มเคลื่อนออกไปนอกโรงเรียนโดยไม่รู้ที่หมาย
ก่อนจะไปหยุดที่บ้านนโมบ้านพักของครูปรีชา
ซึ่งกำลังเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นเพื่อหาหลักฐานที่ยังหลงเหลือ
จากนั้นจุดหมายปลายทางของครูจะหยุดอยู่ที่กองบังคับการปราบปราม สองชั่วโมงครึ่งสำหรับการเดินทางจากจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อถึงกองบังคับการปราบปราม พนักงานสอบสวนคุมตัวครูปรีชาสอบปากคำ
ทีที่กองกำกับการห้าที่ครูยังคงยืนยันว่าไม่รู้สึกกังวล
แม้ว่าความรู้สึกของครูปรีชาหลังเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ต้องหา
จะยังคงมีท่าทีเรียบเฉยแต่ความรู้สึกในเบื้องลึก
คงปฏิเสธไม่ได้ว่าต่างจากเมื่อเช้าที่ยังคงมีความหวัง ก็ไม่ได้กังวลใจนะเพราะ จริงๆน่าจะเป็นหมายเรียกมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าหมายจับเนี่ย ถ้าหมายจับเนี่ยครูไม่ได้หลบหนีไปไหน ถ้าไม่หลบหนีเนี่ยก็คือต้องใช้หมายเรียก
วินาทีนี้แม้ครูปรีชาจะยังมีความเชื่อว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
แต่กระบวนการยุติธรรมจะยึดถือหลักความจริงของพยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งพนักงานสอบสวนเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์ความจริงให้กระจ่าง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน